อีกหนึ่งเหตุเหมือนกันเป็นรถจักรยานยนต์ค่ะ
แต่ว่าคราวนี้เนี่ยมีรถกระบะเขาจอดอยู่เฉยเลย
รถจักรยานยนต์อยู่ดีมาจากตอนไหนไม่รู้
พุ่งชนปุ๊บล้มกระเด็นเอง ไปดูคลิปเหตุการณ์ก่อนเลยค่ะค่ะ

นี่แหละค่ะ ชนแรงจริงชนแรงนะเนี่ย
เป็นนาทีที่วัยรุ่นชายสองรายนะคะขับขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วสูงค่ะ
ก่อนที่จะพุ่งชนท้ายรถกระบะที่จอดอยู่ข้างถนนเข้าอย่างจัง
คนซ้อนท้ายกระเด็นลอยกลางอากาศตกลงมานอนแน่นิ่งบนพื้นถนน
ซึ่งกล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้
ก่อนที่สมาชิกเฟซบุ๊คชื่อว่านพัสนันทรงจิต
จะนำคลิปมาโพสต์พร้อมกับระบุข้อความสั้นว่า
เตือนสติขาแว้นขาซิ่งหรือขาอะไรก็ไม่รู้นะคะ
ซึ่งคลิปนี้เผยแพร่ออกไปล่าสุดในยอดวิวกว่า สามแสน ครั้งแล้ว
แชร์สูงถึง แปดพัน ครั้งค่ะ
แฟนเพจชื่อดังหลายแห่งก็เอาไปแชร์ต่อ

ส่วนหนึ่งก็อยากให้คลิปนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ใช้รถใช้ถนนค่ะ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราสืบต่อ

เปิดเผยว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกของเมื่อวานนี้
ช่วงเวลาเที่ยงคืน สี่สิบแปด นาทีค่ะ
บริเวณหน้าร้านของตัวเองที่ตำบลคูยายหมี
อำเภอสนามชายเขตจังหวัดฉะเชิงเซา
ซึ่งตอนเกิดเหตุกำลังนอนหลับอยู่บนบ้าน
พอได้ยินเสียงรถชนสามีก็ลงไปดู
พบเจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังช่วยเหลือวัยรุ่นชาย

เขาบอกว่าปกติจอดรถไว้หน้าร้าน

ตรงนี้ก็มีแสงไฟส่องสว่าง
รถที่ขับผ่านไปผ่านมาสามารถมองเห็นทางได้ชัดเจน
เรื่องต้นก็ไม่ทราบรายละเอียดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกัน

เป็นผู้ดูแลจัดการเรื่องค่าเสียหายนะคะ
ส่วนเหตุผลที่นำคลิปมาเผยแพร่ก็อยากจะเป็นอุทาหรณ์
เตือนใจผู้ขับขี่ให้ระมัดระวังแล้วก็ขับขี่อย่างมีสติค่ะ